ที่ข่าวที่ตกเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในสังคมตอนนี้นะคะ
ที่ยื่นต่อไม้พี่รัฐถึงข้อเสนอ

ไล่เลี่ยงให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ

คือให้ไม้คืนค่าเทอมโรงเรียนที่ภูเก็ตที่เธอจ่ายไปแล้วทั้งหมด
อย่างที่สองค่ะส่งเสียเรื่องเรียนลูกจนจบปริญญาเอก
อันนี้คืออยู่ในข้อเดียวกันนะ
และจ่ายค่าคนขับรถและพี่เลี้ยงจนกว่าลูกจะช่วยเหลือตัวเองได้

เพิ่มเงินเดือนจากสามหมื่นเป็นห้าหมื่นบาทจนกว่าลูกจะหาเลี้ยงตัวเองได้
ข้อที่สี่ค่ะซื้อคอนโดหรือบ้านที่กรุงเทพให้ลูก
ข้อที่ห้าห้ามนำลูกไปหาผลประโยชน์เพื่อรายได้ของตัวเอง
และข้อสุดท้ายค่ะหากไม้นำลูกไปหารายได้ถือว่าเป็นความผิดต่อซาร่าอย่างร้ายแรง
เธอมีสิทธิ์ที่จะกีดกันไม่ให้เจอลูกจนกว่าจะสำนึกผิด

จากประเด็นนี้เองค่ะทำให้หลายคนส่งกำลังใจไปให้ไม้ผ่านโซเชียลจำนวนมาก
ซึ่งตัวไม้เองนะคะก็ได้โพสต์ไอจีขอบคุณทุกคนที่อยู่เคียงข้างกัน
ฟากซาร่าเองค่ะแม้ตัวเธอจะเจอกระแสโจมตีอย่างหนักเกี่ยวกับหกข้อเรียกร้องนี้
แต่เธอก็ยังมีกำลังใจเล็กนะคะที่ส่งมาให้เธอ
ทำให้เธอโพสต์ขอบคุณคนที่เชื่อใจกัน
และจากประเด็นนี้เองคุณผู้ชมอดถามไม่ได้จริงสำหรับซิงเกิลมัมรุ่นพี่อย่างพี่บุ๋มปนัดดา
ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะว่า
ตัวเธอเองเนี่ยก็เป็นซิงเกิ้ลมัมที่หาเลี้ยงลูกด้วยตัวเอง
อดีตสามีส่งเสียค่าใช้จ่ายส่วนตัวให้ลูกเท่านั้น
พร้อมกับฟาดกลับนิ่มไปถึงสาวซาร่า
ว่าอย่าเรียกตัวเองว่าซิงเกิ้ลมัม
หากยังได้เงินค่าเลี้ยงดูจากหนุ่มไม้ค่ะ
แม่เลี้ยงเดี่ยวคือแม่ที่สู้เพื่อลูกทำงานเพื่อลูก
ทุกบาททุกสตางค์เองไม่ได้ไปยังขอจากผู้ชาย
อันนี้เราก็เลยตกใจอยู่เหมือนกันว่าอ้าวทำไมน้องเขาถึง

แล้วน้องเขาก็ยืนยันว่าเขาคือแม่เลี้ยงเดี่ยว
เราก็หูแม่เลี้ยงเดี่ยวสวยเนาะเราก็ชอบอย่างนี้เนาะ
แต่เพียงแต่ว่าเราก็ตกใจหูคุณรับเงินเยอะมากเหมือนกันนะ
เราก็แบบอืม ถ้าได้อย่างนั้นก็ดีอะไรอย่างนี้
ถ้าเลี้ยงเดี่ยวคืออย่างนี้ หาเงินเองทุกอย่าง
แต่ของบุ๋มยังโชคดีนะที่ไม่ได้ตัดสายสัมพันธ์กับพ่อเขา
เพราะเราเลิกกันที่ไม่ได้ว่ารุนแรงหรือเกลียดกันอะไรแบบนั้น
เขาจะให้เงินอันดาเท่าไหร่บุ๋มไม่ได้สนเป็นเงินก้นถุงของอันดาเขา
อืมอันนี้คือข้อความที่ฝากไปถึงซาร่านะคะ
พี่บุ๋มเองเนี่ยอย่างที่เราทราบกันดีเธอเลี้ยงลูกมาด้วยตัวของเธอเองนะคะ
ส่วนซาร่าเนี่ยก็เลี้ยงลูกฝั่งเดียวเหมือนกันเพียง
แต่ว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่ครอบคลุมไปถึงตัวเธอและลูกของเธอเนี่ย
มันก็มาจากไม้ซะส่วนใหญ่ถูกไหม
เมื่อวานนี้โอ้โหแทบไม่ได้นอนอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ว่าหลายคนน่าจะเป็นเหมือนเชอรี่เหมือนพลอยนี่แหละ
หลายอย่างบอกเลยบอกเหมือนพี่บุ๋ม
บอกว่าเลิกเรียกตัวเองได้แล้วว่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
ถ้ายังรับเงินจากฝ่ายชายเยอะขนาดนี้นะคะ
บางคนเขาก็บอกว่าให้กำลังใจซาร่า
แต่บางคนเขาก็บอกว่าเฮ้ยเพิ่งเข้าใจไหม
แบบเข้าใจถูกนะก่อนหน้านี้เข้าใจไม้ผิดมาหกปี
คือหลายคนเข้าใจผิดคิดว่าแบบอุ๊ยทำไมตอนแรกเนี่ย
ไม่มีความรับผิดชอบเลยเรียกมาขอตรวจดีเอ็นเอเขา
เอาเป็นว่าเรื่องนี้สุดท้ายแล้วเนี่ย

คือหลายครอบครัวแหละเขามีเรื่องที่ต้องปกปิดอยู่หลังบ้าน
เพราะฉะนั้นก็คอมเมนต์กันแต่เพียงพอดี
ถ้าวันนี้คุณยังไม่รวยนะคะเดี๋ยวโดนฟ้องเอานะ